เรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ต้องดูข้อมูลให้ครบทุกด้าน
เพราะไม่แน่ใจมันกลายเป็นประเด็นดราม่าอะไรหรือเปล่า
สายใหม่ต้องรอดที่ไปช่วยเหลือสามีภรรยาคู่นึงอะค่ะ
ที่ตัวสามีบอกว่าถูกในจ้างหลอกแล้วก็เอาไปทิ้งไว้
จนต้องอุ้มภรรยาที่พิการเดินร้องไห้ไปริมทางรถไฟ
คนเห็นภาพนี้ก็สงสารมาก
สายใหม่ต้องรอดก็เลยยื่นมือไปช่วย
ตอนนี้พากลับไปที่จังหวัดตากแล้ว
แล้วตัวภรรยาก็ได้รับการรักษาอาการป่วยตามสิทธิ์แล้ว

หมอปลามือปราบสัมภเวษีออกมาให้ข้อมูลด้วยนะ

หมอปลามาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันยังไงมันแปลกหรือเปล่า

สามีพระยาคู่นี้ก็คือนายสมประสงค์บริบูรณ์อายุสามสิบ
นางพัฒนันทายะอายุห้าสิบ
เขาบอกว่าถูกในจ้างหลอกให้มาทำงานที่กรุงเทพ
แล้วเอาไปปล่อยทิ้งไว้ข้างทางเฉยเลย
นายสมประสงค์ต้องอุ้มภรรยาขาพิการเดินร้องไห้ไปตามทางรถไฟ
แล้วไปหยุดพักอยู่หลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตปฐุมธานี
นายสมประสงค์เป็นชาวจังหวัดนราธิวาส
แต่งงานอยู่กินกับภรรยาที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ภรรยาล้มป่วยเดินไม่ได้
ทุกครั้งที่ไปรับจ้างทำงานก็อุ้มภรรยาไปด้วยดูแลภรรยาไม่ห่างเลย
ส่วนที่มากรุงเทพก็คือเมื่อเดือนมกราคม
ในหน้าก็คือจ้างมาทำงานช่างเชื่อม
ตกลงค่าจ้างกันวันละหกร้อย
แต่พอมาทำจริงได้แค่วันละ๒๐๐

จนปลายเดือนมีนาคมคุณหมอที่ดูแลภรรยาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์ที่จังหวัดตาก
ก็แจ้งว่าให้พาภรรยากลับไปรักษานะ

ก็เลยบอกในจ้างนะคะว่าเบิกเงินหน่อยได้ไหม
เบิกเงินก้อนสุดท้ายที่บอกต้องเบิกสิ้นเดือน
กลายเป็นว่าในจ้างพาสองสามีพระยาคู่นี้ไปทิ้งไว้ข้างทางรถไฟ

แล้วก็บอกยืนรอนะเดี๋ยวไปกดเงินค่าแรงมาให้
ร้องแต่สี่โมงเย็นยันสองทุ่ม

โอ้โหตัวสามีก็เลยตัดสินใจอุ้มภรรยาเดินร้องไห้ไปเรื่อยอะค่ะ
เขาบอกว่ากะจะเดินกลับจังหวัดตาก

แล้วก็ไปหยุดพักไปได้รับการช่วยเหลือจากทีมงานสายใหม่ต้องรอดนะคะ
มีการส่งขึ้นรถทัวร์กลับจังหวัดตากเมื่อคืน

เช้าวันนี้สามีภรรยาคู่นี้ถึงตากเรียบร้อย

เจ้าหน้าที่พมไปช่วยเหลือ

พาตัวภรรยาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ตัวสามีก็บอกดีใจมากที่ได้กลับบ้าน
ขอบคุณทุกคนที่ให้การช่วยเหลือค่ะ
ผมอยากเชื่อมโก๊กแก๊กใต้ถุนหม้อ
อยากอยู่บ้านบ้านเขาเนี่ยแหละ ว่าไม่ได้หวังได้เยอะเหมือนตอนตอนตอนตอนนี้
เอาแค่น้อยพอพอได้อยู่พอได้กิน
ทางเจ้าหน้าที่พมจังหวัดตากก็บอกว่าหลังจากนี้จะมีการขึ้นทะเบียนในจังหวัดนะคะ
เพื่อติดตามดูแลชีวิตความเป็นอยู่และช่วยเหลือค่ะ
แล้วก็ประสานไปหน่วยงานด้านสาธารณสุขด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องค่าจ้างที่บอกว่าในจ้างเอาเปรียบไม่ยอมจ่ายเงิน
ทางสำนักงานแรงงานจังหวัดตากก็เดี๋ยวจะมาดูติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้
แล้วจะหางานให้ด้วยนะคะ

สงสารแล้วคนพยายามอยากจะช่วยอยากจะโอนเงินไปช่วยเหลือด้วยซ้ำ
แต่คุณผู้ชม ฟังตรงนี้นิดนึงค่ะ ครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีออกมาบอกว่า
เคยช่วยเหลือสามีภรรยาคู่นี้มาแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ยังไงหมอปลาพาไปอยู่บ้านที่เพชรบุรีเลยนะพี่อุ๋ย

บอกว่าเนี่ยเจ้านายหลอกภรรยาป่วยนะ
หมอปลาเลยบอกมามาอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลเดี๋ยวไปรักษาง่าย
อยู่บ้านหมอปลาได้สองสามวันตัวสามีออกไปขอเงินคนแถวนั้น
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับจังหวัดตากหมอปลาบอกงงเลย
แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าอยากกลับหมอปลาให้เงินด้วยนะคะ
ให้เงินติดกระเป๋าแล้วก็ไปส่งขึ้นรถตู้
ไปวันเดียวตัวสามีโทรกลับมาหาหมอปลาอีกแล้ว
มาขอความช่วยเหลืออีกแล้ว หมอปลาก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ และเขาก็อยากมีงาน นี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ พอมาเห็นข่าวใน

บอกว่าเจ้านายที่สามีพระยาคู่นี้อ้างถึง
ว่าหลอกพาไปทำงานที่กรุงเทพแล้วไม่จ่ายเงิน
แล้วก็ทิ้งไว้ข้างทาง

มาเล่าความจริงอีกด้านหนึ่งให้หมอปลาฟัง
หมอปลาก็เลยรู้สึกเอกใจ
แต่หมอปลาไม่ได้ฟันทงว่าเขามาหลอกลวงหรืออะไรนะคะ
แต่หมอปลาบอกว่ามันก็แค่เอกใจ
แล้วก็อยากจะตรวจสอบนิดนึง
ว่าเอ๊ะแล้วคนที่จะไปช่วยเหลือก็พิจารณาตรวจสอบดูหน่อยนึง

อันนี้ไม่ได้ไปว่าสองสามีพระยาคู่นี้เขานะคะ
ปลาบอกว่าเพียงแค่ตั้งข้อสังเกตเท่านั้น
เพราะหมอปลาเคยช่วยเขาทั้งคู่จริง

เคยช่วยให้เงินให้กลับไปอยู่ที่บ้านที่จังหวัดตาก
ใช่และเจ้านายของสามีก็โทรมาหาหมอปลา

แล้วทำไมวันนี้ถึงมาตกระกำลำบากอยู่ที่กรุงเทพ

ที่หมอปลาบอกว่าพยายามจะช่วยเต็มที่แล้ว

ก็เดี๋ยวลองรอฟังเจ้าตัวเขาอีกทีก็แล้วกันนะฮะ